ราษฎรในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาได้เล่าเรื่องราวแห่งความประทับใจ
เมื่อครั้งเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ขณะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรอุทยานประวัติศาสตร์พิมายเมื่อ หกสิบเอ็ด ปีก่อน
นายคงพบพัฒนพีระเดชอายุ เจ็ดสิบแปด ปี เจ้าของร้านถ่ายรูปพรศิลป์ตรงข้ามอุทยานประวัติศาสตร์พิมายในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
เล่าว่าเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพัน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังอุทยานประวัติศาสตร์พิมายหรือปราสาทหินพิมาย
ขณะนั้นมีราศดรรอรับเสด็จเป็นจำนวนมาก
หนึ่งในนั้นมีนายคงพบในวัยหกขออภัยค่ะในวัยสิบหกปีรวมอยู่ด้วย
วันนั้นทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปที่หน้าว่าที่ว่าการอำเภอพิมายนะคะ
ซึ่งสมัยนั้นอยู่ที่ด้านหน้าประสาทหินพิมาย
พระองค์ได้พระราชดำเนินไปทอดพระเนตรปราสาทหินพิมายทั่วปราสาทเป็นเวลานาน
สร้างความดีใจและตื้นตันใจให้กับราษฎรที่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด
หลังจากการเสด็จพระราชดำเนินของสองพระองค์ผ่านไปเจ็ดปี
ทางการจึงบูรณประสาทหินพิมายใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
นอกจากนี้นายคงพบยังพาไปดูสถานที่ที่เคยเป็นที่ว่าการอำเภอพิมายในสมัยนั้น
ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย
โดยบางช่วงของการเล่าเรื่องนายคงพบมีความตื้นตันใจจนพูดไม่ออกค่ะ